ไปที่เชียงใหม่คุณผู้ชมมีหนุ่มอายุสิบเก้าปีหลงรักผู้หญิงคนหนึ่งชอบมากเลย
แต่ไม่กล้าจีบทำยังไงดีก็รักเขามากนะครับ
ไปขโมยกางเกงในเขามาดมคุณผู้ชม
แล้วคำถามคือแล้วผู้หญิงเขาจะรักดีไหมล่ะ
เขาจะชอบดีไหมล่ะไปทำอย่างเงี้ยนะฮะภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่ในห้องเช่าบ้านเช่าหลังหนึ่ง
สวมเสื้อแขนยาวแบบมีหมวกนะฮะเป็นฮูตนะแล้วก็กางเกงขายาวเดินย่องเข้าไปที่บ้านหลังนี้นี่ครับ
ไปแล้วไปแล้วนะฮะไปขโมยกางเกงในของผู้หญิงที่ตากเอาไว้
แต่พอเห็นกล้องรีบสวมหมวกแล้วก็หันหลังวิ่งไปเลยครับนะส่วนภาพอีกมุมหนึ่ง
เป็นบ้านหลังนี้เหมือนกันก็จะเห็นชายคนนี้นะฮะ
ปั่นจักรยานออกไปข้างรั้วบ้านหลบหนีไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกของสามสิบเอ็ดพฤษภาคม
ตำรวจสพแม่ปิงอำเภอเมืองเชียงใหม่
แกะมรอยจากภาพจนตามไปจับกลุ่มได้ครับ
นี่ฮะนายบิ๊กอายุสิบเก้าปี
นายคนนี้จับได้พร้อมของกลางกางเกงชั้นใน
ขโมยไปได้ยี่สิบตัว เยอะมาก โอ้ยเอาไปเยอะอะ
จักรยานยนต์หนึ่งคันแล้วก็ชุดที่สวมในวันก่อเหตุนะฮะ
ถามว่าบิ๊กไปทำทำไมไปขโมยทำไม
ก็บอกว่าก็ผมหลงรักผู้หญิงคนนี้มาก
ผมชอบเขามากแต่ไม่กล้าจีบเพราะผมเนี่ยไม่มีงานทำ

ก็เลยย่องไปขโมยกางเกงในเข้ามาที่เขาซักตากไว้

บิ๊กก็บอกอีกว่าตอนนี้สำนึกผิดแล้วครับ

พร้อมให้คำมั่นสัญญาว่าถ้าผมออกจากคุกแล้วเนี่ย
ผมจะกลับตัวกลับใจเป็นคนดีของสังคม

ลักทรัพย์ในเคหาสถานในเวลากลางคืน
โดยใช้ยานพานะพร้อมนำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังต่อสารทันทีครับ